นะคะเมื่อวานเราเล่าไปคร่าวๆวันนี้เราขยายผลแล้วก็ตามความคืบหน้าให้ต่อ
คือช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะมันเริ่มต้นจากที่ว่ามีคนไปพบศพผู้ชายคนนึงนอนเสียชีวิตอยู่ที่ทางเท้าแถวแถวพระรามเก้า ครับ
ก็ตรวจสอบว่าเกิดจากอะไรปรากฏว่าศพของผู้ชายคนนี้คือตกลงมาจากทางด่วน
แล้วก็มีภาพจากกล้องหน้ารถเห็นว่ามีรถสีขาวเนี่ยค่ะจอดอยู่ที่บริเวณไหลทางบนทางด่วน
มีรถพุ่งมาชนท้าย แล้วเห็นภาพเลยว่าคนกระเด็นตกลงไปแล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่ข้างล่าง
คือเรื่องนี้มันมีประเด็นที่ต้องขยายผลต่อก็เพราะว่าในกระเป๋าของผู้ตายมียาบ้าตั้ง สองพัน เม็ดนะ
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องหน้ารถค่ะว่าอุบัติเหตุเริ่มต้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ก็เจ็บเหมือนกันเพราะว่าตามคลิปนี้เขาก็จะขับต่อไปนิดนึง
แล้วก็ไปชนกับขอบทางอะนะคะ ทีนี้ค่ะคนที่เสียชีวิตที่ตกลงไปเนี่ยนะคะ เซขวาเซซ้าย เลยล่ะ
ชื่อว่านายสุนทรอุบลรัฐอายุสี่สิบเอ็ดเป็นชาวจังหวัดนครปฐม
คือกระเด็นตกลงไปที่พื้นด้านล่างบนถนนพระรามเก้า
มันมีประเด็นที่ว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะในกระเป๋าเขาอะค่ะมียาเสพติดด้วยนะคะ
แล้วก็ค่อนข้างเยอะนะคะมียาบ้าตั้งสองพันเมตรมียาไอซ์ถุงเล็กอีกสองถุง
ส่วนคนเจ็บอีกคนนึงตามคลิปภาพเมื่อสักครู่ที่เห็นว่ากระเด็นน่ะนะคะ
เขาไม่ได้ตกลงมาด้านล่างนะคะแต่ก็ถูกแรงกระแทกของรถบาดเจ็บ
คนขับชื่อว่านายธีรวิทย์ชาญโกเวศอายุสามสิบสองก็บาดเจ็บเหมือนกัน
เพราะว่ารถเขาก็เสียหลักไปชนกับขอบทางด่วนแล้วก็ไปหยุดนิ่งอยู่
ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันต้องขยายผลต่อ
พันธุ์ตำรวจเอกวิชัยนรงค์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลหัวหมาก
ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะเบื้องต้นขอยืนยันก่อนว่า
ไม่ได้เป็นการขับรถไล่ล่าจับกลุ่มยาเสพติด
แต่จากภาพนี้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถที่สะท้อนให้เห็นว่า
มันเป็นลักษณะของอุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาท

ใช่ค่ะตำรวจบอกว่าก็เนี่ยมันไม่ได้เป็นการแบบขับไล่ล่าอะไรกันมา
คือรถคันนี้เขาขับของเขามาเรื่อยเอง
แล้วก็บังเอิญไปชนกับรถสีขาวที่จอดอยู่ไหลทาง
ตรงที่ไปชนคันสีขาวเนี่ยเหมือนกับเขาเซไปทางซ้าย
แล้วคือถ้าไม่ชนคันสีขาวเนี่ยนะ
ยังไม่รู้ว่ารถคันนี้จะไปชนขอบทางเองหรือเปล่าเลย
ค่ะคือรถคันสีขาวเนี่ยเขาจอดเสียอยู่นะคะ
รถเขาเสียอยู่เพราะว่าตามภาพจะเห็นเลยว่ารถคันสีขาวเนี่ย

แล้วผู้ชายสองคนไปยืนอยู่ด้านหน้ารถเหมือนกำลังจะดูเครื่องอะไรแบบนี้

แต่เขาไม่ได้มีอะไรกั้นแล้วก็ไม่ได้เปิดไฟกระพริบ ใช่คือรถคันที่พุ่งไป
ชนเขาเอ็นเอ็นเอ็นมาเรื่อยๆปั้ง อย่างนี้เลยอย่างนี้ เลย เนี่ย แต่ แต่ก็มาเหมือนกับ เหมือนกับแทบไม่เห็นเลยนะ คือไม่ได้เบรกเลยฮะปึ้งไปเลย ค่ะ ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าที่ผู้เสียชีวิตน่ะเขามียาเสพติดอยู่ที่ตัวยาบ้า สองพัน เมตรยาไอซ์ถุงเล็กอีกสอง

ตำรวจก็เลยบอกว่าทีนี้ก็ต้องไปคุยกับคนเจ็บสองคน
ที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวช
ศรีนครินเพื่อยืนยันสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็ขยายผลของกลางเรื่องของยาเสพติดที่เจอด้วย
ตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบประวัติอาชญากร
ไปดูข้อมูลหมายจับคดียาเสพติด
ส่วนความผิดตามพรบจราจร
ก็เป็นเรื่องของสถานีตำรวจทางด่วนสอง

นะคะมันก็เลยต้องแยกเป็นหลายประเด็น

เรื่องของการจราจรด้วย
ทีนี้ค่ะวันนี้ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลตำรวจ

ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ญาติก็ประสานมูลนิธิร่มกระตันยู

แต่ก็ทางญาติบอกว่าขอไม่เปิดเผยว่าเป็นวัดไหน
ญาติของผู้เสียชีวิตมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุด้วยค่ะ

เพราะว่าตัวผู้เสียชีวิตก็มีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง
ตอนที่ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
เพราะว่าผู้เสียชีวิตตกลงมาจากทางด่วนแล้วก็มาอยู่บนทางเท้าตรงนี้
ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันเลยนะคะ
ส่วนคนเจ็บสองคน

ตำรวจบอกว่าก็ต้องขยายผลนะคะ

คันเดียวกันกับผู้ตายอะ เกี่ยวข้องรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของยา
ติดที่อยู่ที่ตัวของผู้ตายหรือเปล่าส่วนคนที่ขับรถไปชน
ตอนนี้ก็ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ตำรวจบอกว่าก็ต้องเรียกไปคุย
ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงขับรถประมาทไปชนท้ายเขาแบบนี้
ครับคุณคุยโทรศัพท์อยู่หรือเปล่าคุณเมาหรือเปล่าหรืออะไร
คือต้องตรวจสอบขยายผลให้ชัดคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะ
บอกว่าดูจากลักษณะรถที่พุ่งไปชนมันก็แปลก
อยู่ดีก็เอ็นเอ็นเอ็นเอ็นไปแล้วก็คือพุ่งชนเขาเต็ม
เหมือนไม่ได้เบรกเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยตรงนี้ฮะ คือถ้าไม่มีคันนี้
มากันเอาไว้ถ้าไม่กระแทกคันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะชนขอบทางด่วน
แล้วจะตกลงไปเองหรือเปล่าด้วยซ้ำนะเนี่ย คุณผู้ชมบอกว่าเรื่องของการขับรถของรถคันที่ไปชนเนี่ย
ก็ต้องเอาให้ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงขับรถประมาทแบบนี้
ทางอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูค่ะนายมนตรีกายฝ่าย
บอกว่าเขาก็ได้รับแจ้งนะคะว่ามีรถชนบนทางด่วน
ก็เลยไปช่วยเหลือนะคะทางฝั่งคนเจ็บของรถสีขาวอะค่ะ
ที่ไม่ได้ตกลงไปด้านล่างอะค่ะเขาก็มีแผลถลอกตามตัว
ส่วนคนขับรถที่ไปชนเขาเนี่ยมีอาการแน่นหน้าอก
ก็เลยช่วยเหลือกันนะคะส่วนคนที่ตกทางด่วนไป
ก็เสียชีวิตสภาพศพคือแผลเยอะเลยโดยเฉพาะที่บริเวณศีรษะ
ค่ะ สภาพรถคันที่ชนคันสีดำ คนเจ็บมีอาการมึนเมาหรือ ใช่ครับ
ไม่ครับก็คือแกมีอาการแน่นหน้าอกเนื่องจากแรงกระแทกของแอร์แบ็ก
คือชนแรงแรงครับ
บอกไหมครับว่าตอนนั้นเขาหลับไปหรือว่าเขาเหม่อ
อันนี้ผมไม่ได้ถามเพราะว่าผมเอาคนเจ็บรถเก่งคันสีขาว
ที่โดนชนไปส่ง ก็อาการค่อนข้างจะหนักอยู่นะครับ
เพราะว่ามีแผลถลอกตามร่างกายแล้วก็ศีรษะแตก
การพูดคุยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
ที่ตอนแรกที่ไปเจอก็คือคนเจ็บอยู่ข้างบนหมดเลย
ส่วนผู้เสียชีวิตนี้ยังไม่ทราบด้วยว่ามี คนตกลงไปกันด้านล่าง
ตกลงมาเนี่ยไม่ได้ตกลงมาในทางด่วนขั้นที่สองด้วยตกลงไปถึงพื้น

ทางเจ้าหน้าที่ตรวจหาบัตรประชาชนก็ได้ไปเจอยาเสพติด ประมาณนี้ครับ
รถมีมีอาวุธปืนหรือมี ไม่

ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหลับในหรือเปล่า

เมาหรือเปล่าที่ขับรถไปชนท้ายรถสีขาวนะคะ
พันตำรวจเอกสุกิจอรุณฤกษ์ทวินรองผู้บังคับการตำรวจจราจรบอกว่า
เหตุการณ์นี้ค่ะก็เป็นอุทาหรณ์ในเรื่องของการจอดรถบนทางด่วนเหมือนกัน
เพราะว่ามันเสี่ยงมันเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ถ้าจำเป็นต้องจอดอย่าลงจากรถนะคะ

เพราะว่าหลายครั้งที่รถเสียอยู่บนทางด่วนแล้วคนขับลงมาค่ะ
มันก็มักจะเกิดอุบัติเหตุลักษณะคล้ายกับแบบนี้

ใช่เราเคยเล่าข่าวคล้ายกับแบบนี้หลายครั้งจริง
เหตุการณ์นี้จะเป็นเหตุการณ์ที่ประมาทหรือไม่หรือ
เกิดจากอะไรอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะคะ

เดี๋ยวก็จะไปไล่ดูว่ารถคันที่ขับไปชนรถสีดำคันนี้
เกิดอะไรขึ้นทำไมค่อยขับแล้วเอียงเอียงเอียงไปเรื่อยจนไปชนเขา
ส่วนนี้เนี่ยนะคะมีกฎหมายพรบจราจรทางบกระบุความผิดเอาไว้ชัดเจนนะคะ
ก็เดี๋ยวจะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
รถหลังเนี่ยผิดเรื่องขับรถโดยประมาทอยู่แล้วนะครับ ส่วนรถคันที่จอดเนี่ยนะครับตอนนี้จากจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับ เอ่อที่ที่เราเห็นกันนะฮะเอ่อเห็นว่าเขาเปิดกระโปรงหน้ารถนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเราพิสูจน์หรือว่าเราตรวจสอบได้ว่ารถเขาเสียเขาก็มีเหตุผลสมควรที่เขาจะต้องจอด คือมันเป็นเหตุสุดวิสัยครับนะครับ ว่ารอืมครับผม ครับ ครับ ครับครับ ถมันมันขับเคลื่อนไปไม่ได้ ดังนั้นเหตุการณ์นี้นะคะแบ่งเป็นสองเรื่อง
เรื่องของการจราจรก็คือเป็นพรบจราจรทางบก
เรื่องของการขับรถไปชนท้ายเขาจนมีคนเจ็บคนตาย
ส่วนเรื่องของที่ผู้ตายมียาเสพติดเป็นคดีอาญา
อยู่ในความดูแลของสนหัวหมากนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบดูอะค่ะว่าจุดที่มันเกิดเหตุเนี่ยค่ะความสูงทางด่วนตรงเนี้ย
กับจุดที่ตกลงมาเนี่ยค่ะสูงประมาณเจ็ดเมตรได้นะคะนี่ค่ะ
ความสูงแบบนี้คือตกลงมาแล้วลงพื้นเลยนะคะ
ไม่ได้ไปกระแทกกับอะไรก่อนเลยนะคะ
คือตกลงมาแบบมาถึงพื้นที่เป็นทางเท้าตรงนี้เลยอะ
คือร่างของผู้ตายอะค่ะฟาดลงมาแล้วก็กระแทกพื้น
จุดที่เกิดอุบัติเหตุก็คือบนทางด่วนพระรามเก้ามุ่งหน้าไปมอเตอร์เวย์นะคะ

ครับ เห็นแล้วน่ากลัว
แต่ว่าในตัวเนี่ยไปตรวจค้นตอนพยายามหาบัตรเนี่ยไปเจอยาเสพติดเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะเรื่องยาเสพติดก็เป็นประเด็นที่ต้องขยายผลค่ะ
ก็คงต้องรอถามเพื่อนที่มาด้วยกันใช่ไหมที่ยืนอยู่ด้วยกันที่หน้ารถคันสีขาวนะครับว่าเออตกลงแล้วมันยังไงกันแน่นะฮะ